ถ้าผมไปเจอของที่เขาทำตกเอาไว้
ผมก็จะเอามาออกข่าวตามหาเจ้าของ

ถ้าคนเจอของเป็นพี่วินจักรยานยนต์รับจ้าง

นี่
กำลังขับตามไม่รู้จะขับทันนะ

กลางเมืองโคราชเลยคุณผู้ชมฮะ
อย่าให้เสียชื่อว่าพี่เขาเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้าง

ตัวเมืองเขาลืมถุงใส่ข้าวของไว้บนหลังคาพอขับออกปั๊บมันตกฮะ
พี่วินบึงครับบึงตาม
คาดว่าเจ้าของคงจะไม่รู้ตัวแหละว่าทำหล่นนะฮะ
ขี่ตามมาหลายกิโลคุณผู้ชมครับ
ตามเจอไหมตามเจอไหมลองดูฮะ

นะ
แซงแล้ว แล้วเขากำลังตามมา ขอบคุณมากโชคดีร่ำรวย มากคนโชคดี คนก็เรียกคนมีใจเมตตาเนาะช่วยเหลือ ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม

จากจังหวัดตาก
ถุงใหญ่ด้วยนะแล้วพี่เขาก็แบบต้องแบกขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ง่ายนะ
แล้วถ่ายคลิปด้วย นี่แหละครับเมื่อวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเจอของที่ตกอยู่บนถนน เออค่ะ
ใครอยากจะไปอุดหนุนไปใช้บริการพี่เขาเขาวินเสื้อวินเลขเจ็ดสิบเจ็ดเลขสวยซะด้วยพี่
นี่ค่ะแหมต้นแบบนะคะ ต้นแบบของการเป็นพลเมืองดีเลยค่ะ อืม